ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้า
คดีอุกอาจเมื่อวานนี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงบ่ายสองนะคะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเป็นคดีที่คนร้ายขับรถเก๋งสีดำมา
ตามประกบยิงอดีตในตำรวจนะคะที่มีชื่อว่าร้อยตำรวจเอกวัชรินทร์เบญจทศวรรษ
เป็นอดีตรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานะคะ
ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นทนายความ
ว่าความให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติงานของตำรวจ
มีการเปิดเพจรับเรื่องร้องเรียนต่าง
เมื่อวานนี้ถูกยิงที่หน้าบ้านของตัวเองเลยนะคะ
ขณะที่ขับรถเพื่อที่จะจอดอยู่หน้าบ้านแล้วกำลังจะเข้าบ้าน
ล่าสุดมีกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมด
เป็นกล้องหน้ารถของผู้เสียชีวิตเองนะคะ

ใช่มาข้างหลังตามหลังมาเลยอะ เนี่ยเนี่ย
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของร้อยตำรวจเอกวัชรินเบนจทศวรรษ

ตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังจะเข้าจอดที่หน้าบ้านของตัวเอง
จากนั้นมุมจอด้านซ้ายจะมีรถเก๋งคันหนึ่งสีดำ
ขับมาตามประกบและได้ยินเสียงปืนห้านัดด้วยกัน
จากกล้องวงจรปิดจากคลิปนี้
จากนั้นรถคันนี้นะคะเลี้ยวซ้ายหลบหนีไป
รถสีดำนั่นคือรถของคนร้ายนะคะ
หลังจากนั้น ร้อยตำรวจเอกวัชรินเนี่ย
พยายามถอยหลังขับรถถอยหลังมานะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วบาดเจ็บสาหัสค่ะ
จะต้องจอดรถทิ้งไว้แล้วหลังจากนั้นนะคะ
มีคนในหมู่บ้านออกมาดูเหตุการณ์
หยิบโทรศัพท์โทรตามเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายยื้อชีวิตไม่ได้จริงนะคะ

หน้ารถของผู้เสียชีวิตนี่เป็นช่วงของการช่วยชีวิตนะคะ
การดำเนินคดีคดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่อุกอาจนะคะ
พลตำรวจตรีปรีดาเปี่ยมวารีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
กล่าวว่าตอนนี้ตั้งทีมสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีนี้

สืบสวนจังหวัดสืบสวนตำรวจภูทรเมือง

ส่วนแนวทางการสืบสวนสอบสวน
บอกว่าคนร้ายน่าจะมีประมาณ สามถึงสี่ คน
หลังก่อเหตุหลบหนีไปทางถนนกาญจนวานิชเข้าสู่ตัวเมืองสงขลานะคะ
ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นมืออาชีพ
เพราะว่ามีการวางแผนมาเป็นอย่างดีนะคะ

ยิงออกมาจากในรถในขณะที่นั่งอยู่ไม่ได้วิ่งออกมาด้วยนะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าต้องมีความชำนาญในการใช้ปืน
จึงถูกจุดสำคัญจนทำให้เหยื่อเสียชีวิต
ขณะเดียวกันนะคะชุดพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเศษหัวกระสุนปืน
เชื่อว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นขนาดจุดสามห้าเจ็ดค่ะ
มาดูปมสังหารกันหน่อยนะคะตำรวจตั้งไว้สองประเด็นแบบนี้นะคะ
ประเด็นแรกเป็นเรื่องที่ผู้ตายตอนนี้หลังจากที่ไม่ได้เป็นตำรวจแล้วเนี่ย
ออกมาเป็นทนายนะคะเปิดเพจรับเรื่องราวร้องเรียนต่าง
และไปทำอยู่หนึ่งคดีคดีนี้เป็นการทำคดีให้กับนักธุรกิจ
เพื่อฟ้องร้องตำรวจระดับผู้กำกับการที่มีเรื่องชู้สาวกับภรรยาตัวเอง
ส่วนประเด็นที่สองเป็นเรื่องส่วนตัวคือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน
นี่เป็นภาพของผู้เสียชีวิตนะคะร้อยตำรวจเอกวัชรินนะคะ
ด้านครอบครัวค่ะนางเวียรวรรณพันรยาพร้อมด้วยลูกชายและลูกสาว
รวมทั้งแม่ยายนะคะได้นำของมาเส้นไหว้รูปถ่ายของร้อยตำรวจเอกวัชริน
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจแม่ยายพูดกับทีมข่าวแบบนี้นะคะ
กล่าวสั้นบอกว่าทราบว่าลูกเขยมีเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือคดีให้กับชาวบ้าน

ส่วนศพทางญาติจะไปรับกลับมาจากโรงพยาบาลในวันพรุ่งนี้นะคะ
แล้วจะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโรงวาดอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาทันทีค่ะ